สาวสายแซ่บกันบ้างดีกว่านะฮะตั๊กกะแตนชนระดา
ล่าสุดนี้จ้ะเบื่อแล้วห้วยหนองคองบึงขอบึง
ไปทะเลดีกว่าเออไปเลยค่ะไปทะเลก็ต้องคู่กันกับชุดว่ายน้ำนี่หันหลังยังว้าว
หันหน้ามาโอ้โห การไปเยือนท้องถิ่นทะเลรอบนี้ของสาวตั๊กแตนไม่ธรรมดาคุณผู้ชมไปทะเล

ขอประเดิมด้วยการอวดหุ่นแบบยั่วจิตยั่วใจ
แล้วก็ถักเปียเก๋กรุบนะฮะ

ผมรวมผิวเนี่ยเตรียมไปทุกอย่างแล้วคุณผู้ชมคืออย่างนี้เขาเตรียมช่างแต่งหน้าช่างทำผมเอาไปด้วยนะไปเหมือนกับไปถ่ายคอนเทนต์
คุณดู คิดว่าไปออกงานอีเวนต์ เออเที่ยว ก็ได้ เที่ยวค่ะแต่รูปสวยก็ต้องได้เหมือนกันงานนี้ ลงทุนค่ะขนกันไปทั้งขบวนเลยดีนะไม่มีแดนเซอร์ไปด้วย เออนะ แล้วก็บอกเลยว่าเร็วๆนี้นะคะพี่ตั๊กแตนคนสวยของเราเตรียมจะระเบิดความมันกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่อว่าอะไรรู้ไหมเออดิฉันคิดว่าไป ไปขึ้น คอนเสิร์ตเออ เออดิฉันก็ออกงาน
อัดอั้นบั้นเอว แค่ชื่อเพลงก็พอจะเดาออกแล้วว่าต้องแดนสะบัดกันขนาดไหนนะรอติดตามกันด้วยนะคะ โอ้โหชื่อเพลง
อัดอั้นบั้นเอวนี่เป็นยังไงล่ะ
ก็เลยปั้นเอวมาเลยนะแบบนี้นะเออเพลงใหม่ก็ติดตามกันแล้วกันนะคะกับอัดอั้นบั้นเอ ว บ้านเอ ว